สูงอายุที่อยู่บ้านคนเดียวระวังมิจฉาชีพลักษณะแบบนี้
ลุงผมมีลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่งมา
แต่ว่าคนที่เขาเป็นเจ้าของเขาเป็นต่างด้าว

เดี๋ยวก่อนรางวัลที่หนึ่งมันเท่าไหร่ หก ล้าน หก ล้าน

มันคุ้มมากนะ มันก็คุ้มถ้าคิดในแง่นั้น
ถ้ามันจริงแต่มันไม่จริงไง
สุดท้ายแล้วลุงแกเสียเงินสามแสนบาท
โดยที่ลอตเตอรี่มันไม่ได้อะไรมา
แกร้องไห้นะคุณเงินทั้งชีวิตที่มี
คนสูงอายุกว่าจะเก็บเงินได้ ใช่ไหม
คุณลุงวินัยหรือว่าคุณตาวินัยก็ได้ครับ

ท่านเดินทางไปแจ้งความตำรวจสพท่าวุ้งลบบุรี

แต่มันขึ้นเงินไม่ได้เพราะว่าเป็นต่างด้าว

คนร้ายทำเป็นขบวนการแน่นอน
ลุงแกเล่าให้ฟังน้ำตาแกก็ไหลไป

มีชายหญิงชาวเมียนมาเข้ามาที่บ้านนะ

ลุง มีมีเรื่องมา
กระซิบกระซิบบอกลุงทำทีเป็นเรื่องสำคัญอะ

คือเลขลุงแกมองแค่ศูนย์หกข้างหลัง

ลุงก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือมันใช่มันใช่หรือเปล่า

แต่ตอนนั้นลุงแกยังไม่ทันตอบตกลงอะไร

ลอตเตอรี่ใบนี้มันถูกรางวัลที่หนึ่งนี่ลุง

ลุงเห็นเจ้าหน้าที่ธนาคารมายืนยันเฮ้ย
มันถูกรางวัลที่หนึ่งจริงมันขึ้นเงินได้

เดี๋ยวผมออกส่วนที่เหลือแล้วมาแบ่งเงินกัน

มันก็คุ้มเพราะมันได้หกล้านถูกไหม อีกคนออกเจ็ดอีกคนออกสามมันก็ล้านเดียวมันก็ยังเหลืออีกต้องเยอะนะนะฮะสุดท้ายผู้หญิงชาวเมียนมา ใช่ใช่

เอาอย่างนี้แล้วกันลุง ถ้าลุงขึ้นกันได้หนูขอ
แค่ล้านเดียวที่เหลือลุงเอาไปเลยละกัน อันนี้ในส่วนของผู้หญิงคนแรกนะ

ที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ต่างนานาเนี่ยเขาบอกเดี๋ยวเขาออกเจ็ดแสนแล้วกัน
เอออะไรแบบนี้เริ่มงงไหมเริ่มงงไหม
หมายถึงว่าผู้หญิงชาวเมียนมาคนนั้นจะขอเงินล้านหนึ่ง
เพื่อแลกกับลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ให้ลุงคนนี้กับเจ้าหน้าที่ธนาคารที่อ้างว่ามีเงินอยู่นั้น
ก็เท่ากับว่าเงินรางวัลจะเหลือห้าล้านบาท
แล้วให้ลุงกับเจ้าหน้าที่ธนาคารแบ่งคนละครึ่ง
แต่สาวเมียนมาคนนั้นขอล้านหนึ่งแล้วกัน

แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่บอกว่าเป็นธนาคารออมสินอีกเจ็ดแสนบาท
นี่เขาออกอุบายแบบนี้
และสุดท้ายลุงหลงเชื่อจริง
หลงเชื่อทำตามที่บอกคือ
ไปธนาคารไปเบิกเงินสดสามแสนบาทมา

เจ้าหน้าที่ธนาคารปลอมเนี่ยพาคุณลุงไปถึงธนาคารเลย
ใช่นะฮะแล้วก่อนที่กลุ่มมิจฉาชีพจะบอกให้ลุง
ลุงเอาเงินใส่ไว้ในถุงกระดาษเป็นกองกลางไว้ก่อนนะ

หลังจากนั้นออกอุบายให้ลุงนั่งรอที่บ้าน
แล้วเดี๋ยวผู้หญิงคนนั้นจะมา

ลุงแกก็เชื่อไงลุงทำตามทุกอย่าง
เอาเงินที่เบิกมาใส่ถุงกองกลางเอาไว้แล้วนั่งรออยู่หน้าบ้าน
รอแล้วรอเล่ารอแล้วรอเล่า
กลุ่มนั้นหายมิดไปเลยไม่กลับมา โอ้โห

ลุงเพิ่งจะมาเอกใจเฮ้ยโดนหลอกแน่แหละ

เงินก้อนนี้ลุงสะสมมานานทั้งชีวิตจากการทำนาขายข้าว
จริงแล้วเงินในบัญชีมีอยู่ประมาณห้าแสนกว่าบาท
ตั้งใจจะเก็บเอาไว้เป็นขวัญถุงให้กับหลานสองคนในอนาคต

มิจฉาชีพมาหลอกไปแล้วเหลืออยู่สองแสนนิด
อยากจะวิงวอนให้ข่าวนี้มันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
แล้วอยากให้ตำรวจตามจับกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนั้นให้ได้
เพราะตอนนี้เครียดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับ
ดูให้ดีนะฮะทะเบียนรถคันนี้นะฮะ
ททงเก้าแปดสี่ศูนย์กรุงเทพมหานคร
เป็นโตโยต้าคันนี้นะฮะใครเจอแจ้งตำรวจด้วย
หรือตำรวจเจอรีบไปตามเขาเพราะเป็นกลุ่มมิจฉาชีพที่มาหลอกเงินลุงไป
แล้วคือตอนที่พาคุณลุงไปที่ธนาคารเนี่ย
มิจฉาชีพทั้งหมดไม่มีใครลงรถไปกับลุงเลย
คุณผู้ชมให้ลุงลงไปคนเดียว

แล้วไม่รู้จะไปหลอกใครอีก คิดมาเป็นกระบวนการแล้ว
แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าป้ายทะเบียนที่เห็นเป็นป้ายทะเบียนจริงหรือปลอม
น่าช่วยกันตรวจสอบด้วยแล้วกันนะครับ ใช่ค่ะ